วันเกิดของพลเอกประวิตร จะไปเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคก้าวไกลอะ
ผมว่าคนพักเก้าไกลเขาไม่ทันตั้งตัวหรอก นักข่าวก็ช่างถามช่างถาม ค่ะ
สันวันเกิดอวยพรสักนิดนึงไหม
ก็ เอ่อ นึกไม่ออกเลยนะ
แต่ก็ขอให้โชคดีครับ

คือเหมือนเป็นแบบเป็นการถามข้ามคั่วหรือเปล่า ไม่ทันคิดอะไม่ทัน โอ้โห
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับเลขาธิการพรรคเก้าไกลฮะอึ้งไปไปสักพักหนึ่งตั้งสติ
แล้วก็หัวเราะออกมาหลังจากนักข่าวถามว่ามีอะไรจะอวยพรวันเกิด
ครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไหม
คุณชัยวัฒน์บอกว่านึกไม่ออกเลยแต่ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ
นักข่าวเลยพูดขึ้นมาว่าช็อตฟิลเลยเนอะนะฮะ
ก็เป็นคำที่ก็ดีที่สุดนะโชคดีจะบอกว่าสม
หวังเหรอมันก็ก็ยังไงอยู่ใช่ไหมโชคดีน่าจะดีที่สุด
ดีที่สุดดีที่สุดนะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของคุณชัยธวัฒน์นะตอนนั้น
ส่วนประเด็นทางการเมืองคุณชัยธวัฒน์ตอบโต้ในไผ่ลิกสสกำแพงเพชรพลังประชารัฐบอกว่า
พรรคก้าวไกลไม่เคยไปคุยนะไม่เคยไปคุยขอให้พลังประชารัฐมาโหวตให้นายพิธา
ลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ยอมรับว่า
หมอวายโยอัศวะรุ่งเรืองสสบัญชีรายชื่อ
อาจจะไปคุยกับคุณไผ่จริงแหละแต่คุยกันแบบส่วนตัวส่วนตัวนะลองฟังดูครับ
ผมคิดว่าออกจะเป็นการคุยเล่นกันด้วยซ้ำเหมือนคนแบบว่า
ขอเสียงหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะครับก็คงไม่ใช่สาระ
นะครับ ทางอ่าคุณไผ่ก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดความเท็จก็คือมันมีการพูดจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดีลเพราะว่าปกติ

แต่พักก็ชี้แจงผมก็ชี้แจงไปเพื่อไม่ให้สังคมเข้าใจผิดนะครับ
เนี่ยค่ะ ก็คุณไผ่ก็ให้สัมภาษณ์ คุณมดดำ ใช่ไหมคะ ก็เหมือน ครับ ใช่ฮะผมคิดว่าเขาคงเหมือนผม เล่น
ขอแบบขอลมอะนะคะก็คือคุยกันแบบเป็นเพื่อน

ยังไม่มีข้อสรุปอะไรนะครับ
คงจะคุยกันอีกทีในการประชุมสอสอวันอังคารหน้าฮะ
ยังไม่ทราบถึงกรณีที่สสพักพลังประชารัฐ
จะโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทยด้วย
โดยไม่ร่วมรัฐบาลโดยยังไม่ประกาศร่วมรัฐบาล
ผมใช้คำนี้ดีกว่าจะเป็นการวางเกมหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องดูหลังเลือกนายกแล้วก็จัดตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับ
จึงจะรู้นะครับส่วนที่พักเพื่อไทยเนี่ย
ขอขมาพักเก้าไกลนะเพื่อเปิดทางจะจับมือกัน
กับพักสองลุงหรือเปล่าคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่า
มันมีหลายมุมมองนะคือก็ต้องรับฟังเหมือนกันนะครับ
คงจะต้องไปหารือที่ประชุมสอสออีกครั้ง
หากบอกว่าถ้าพักเก้าไกลไม่โหวตให้พักเพื่อไทย
ก็ยิ่งเป็นข้ออ้างให้ไปจับมือกับสองลุง
สังคมคงเป็นคนตัดสินและจะมองว่า
จะเป็นนั่งร้านหรือเป็นข้ออ้างนะครับ

คุณชัยธวัฒน์ยังพูดถึงนะครับ
ทิศทางการโหวตนายกรัฐมนตรีของก้าวไกลเองด้วย
ว่าจะต้องเป็นมติพักในทิศทางเดียวกัน
คงไม่มีความจำเป็นจะต้องแจ้งให้เพื่อไทยได้ทราบก่อน
เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วทุกพักอยู่แล้ว
ส่วนนะครับความเห็นประชาชนนะครับ
จะเอามาประกอบไหมตัดสินใจโหวตนายกเพื่อไทยหรือเปล่า

แต่มองว่าทุกภาคการเมืองก็ควรฟังเสียงของประชาชนครับ